ท่านผู้ชมครับตามกันเพิ่มอีกนิดก็แล้วกันนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตีสี่กว่ายี่สิบเก้าธันวาคมนะฮะ
ที่เขาจอดต่อแถวกันอยู่นะฮะเพื่อที่จะไปทริปทำบุญ
อยู่แถวปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ ขาเข้านครปฐมถนนเส้นนั้นนะครับ
แล้วก็มีกระบะส่งของคันหนึ่ง สามีภรรยาขับมา นี่ไง
กวาดฟืบเข้าไปนี่ฮะ เขาก็อยู่กันทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด คันนะครับ
ที่พังเสีย หายไปนะครับ มีผู้บาดเจ็บสิบสามคน มีสาหัสอีกห้าคนนะครับ Brother. โอ้
นายโสพลเสียงสูงอายุสามสิบหกคนขับรถกระบะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุที่เขาขับชนกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะ
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนเขาก็แสดงความรับผิดชอบทุกอย่างนะ
แต่กลุ่มรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยหลังเกิดเหตุพอเขาตะเกียกตะกายออกมาจากรถ
เขามากับภรรยาเพราะว่ารถเขาก็คว่ำ
กลับถูกกลุ่มมอเตอร์ไซค์ทำร้ายร่างกายนะ
ทั้งเขากับภรรยาเนี่ยสลบไปเลยนี่ฮะ
คือนายโสพลเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังก่อนหน้านี้นะครับ
บอกว่าเขากับภรรยาขับรถกระบะ บรรทุกของมาจากเพชรชบูรณ์
มาหกโมงเย็นยี่สิบแปดธันวาคมต้องเอาไปส่งที่โรงงานที่ราชบุรี
ซึ่งบริษัทขนส่งที่ทำสัญญาเงื่อนไขกันไว้
จะต้องส่งไปถึงไม่เกินสิบชั่วโมงออกมาหกโมงเย็นยี่สิบแปดธันวาคมนะฮะ
จากเพชรชบูรณ์ ตีสี่กว่ายี่สิบเก้าธันวาคม
เขาตอนนั้นยังอยู่ที่นครปฐมก็เร่งขับรถทำเวลา
แล้วรถก็ไปเสียหลักพุ่งชนกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างทางนะฮะ
รถของเขาก็พลิกตะแคงอยู่ที่หน้าปั๊มน้ำมัน
เขากับภรรยาทีแรกเนี่ยนายโสพลยืนยันนะครับบอกว่าไม่ได้บาดเจ็บ
ก็ปีนออกมาจากรถกระบะนะ เพื่อที่จะแสดงความรับผิดชอบนะครับ
แต่กลุ่มผู้ชายในกลุ่มจักรยานยนต์ที่ไม่ได้บาดเจ็บ
เดินมากระชากเขามาต่อว่าที่ขับรถชนนะฮะ
ซึ่งนายโสพล ก็พยายามบอกแล้วว่ารถเขามีประกันเดี๋ยวเขารับผิดชอบทุกอย่าง
แต่กลุ่มจักรยานยนต์ไม่ฟังกรูเข้ามาเป็นสิบคน
กระโดดถีบรุมทำร้ายเขาภรรยาเข้ามาห้ามยกมือไหว้ขอร้อง
แต่ก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงในกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มจักรยานยนต์
มาดึงภรรยาเขาออกไปแล้วก็รุมทำร้ายเขาทั้งคู่
จนสลบคาที่ไปเลย นี่คือสิ่งที่นายโสพลได้ ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
หลังจากมีประเด็นเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ กลุ่มรถ มอเตอร์ไซค์นะฮะ
โอ้โหก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเออทำไมถึงไปทำร้ายเขาจนสลบ ทั้งคู่แบบนั้นนะครับ
เสียบีมบางใหญ่หรือว่านายพักควัฒน์เชิดโชธเพชรเป็นสมาชิกในกลุ่ม ผู้โพสต์คลิปวินาทีชน
ก็ออกมาบอกกับทีมข่าวธรรมรัฐทีวีเอาคลิปที่ถ่ายไว้ทั้งหมดหลังเกิดเหตุ
แล้วก็กล้องวงจรปิดที่ปั๊มที่เกิดเหตุด้วยตรงหน้าถนนเนี่ยเอามายืนยันว่า
เหตุการณ์หลังจากที่มีการชนกันแล้วเนี่ยถามว่าเขาทำร้ายคนขับรถกระบะไหม
อันนี้จริงยอมรับ แต่ไม่ได้เป็นสิบมีแค่ตัวเขากับเพื่อนรวมสามคน
อันนี้ยอมรับว่าโมโหเพราะตอนที่เดินเข้าไปหาแล้วถามว่าโอ้โหทำไมมาขับชนอย่างนี้ล่ะ
ไม่ขอโทษอะไรเลยแล้วคนขับกระบะบอกคำเดียวว่าง่วง
เขาก็เลยระงับอารมณ์ไม่อยู่ ของขึ้นเลย
แต่ไม่ได้ทำร้ายภรรยาของคนขับรถกระบะเลย นะ ค่ะ
ทีนี้พออีกฝั่งหนึ่งบอกแบบนี้อีกฝั่งกระบะเขาก็บอกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
โตเถียงกันไปมาสองฝั่งนะฮะ
คือผมจะโทรมาถามเฉยๆผมสงสัยว่า คุณบอกว่าคุณสลบ
พวกผมรุมทำร้ายรุมกระทืบคุณคุณงงอะไรหรือเปล่าคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่เข้าใจผิดค่ะก็จริงค่ะ
ภาพจริงนะครับที่ออกทีวีนี่คือภาพจริงจากกล้องจากกล้องหน้า
มอเตอร์ไซค์ แล้วภาพที่มึงตีหนูล่ะ ทำไมไม่เอาลงล่ะ คุณ
ไม่เข้าใจผิดหรอกค่ะมาดูสภาพหน้าหนูนี่เป็นยังไงอะ
ก็คุณนั่งอยู่ในรถนะหน้าคุณมีกระแทกกระจก
ทางผู้หญิงอะคนผู้หญิงอะกระชากผมหนูอะมามาตบมาตีมาชกอะ
คนผู้หญิงคนไหน คุณชี้ตัวได้ไหม คุณจำหน้าได้ไหม

วอนไหว้ขออะ ถ้าถ้าแฟนหนูไม่สลบอะ พวกพี่ก็รุมกระทืบอยู่อย่างนั้นอะ
เนี่ยเขาโทรหากันสองฝ่ายเขาก็ยังยืนยันข้อมูลคนละอย่างกัน
ค่ะ ทั้งทั้งที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันนั่นแหละเป็นคู่กรณีกัน

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเอ้า ลงพื้นที่ไปที่ปั๊มจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปคุยกับพนักงานปั๊มในจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าปกติเขาจะยืนทำงานตรงป้ายปั๊มเลย
ป้ายปั๊มนี่ยังถูกเนี่ยฮะพังเสียหายอยู่ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยเนี่ยฮะ
ถูกรถชนไปเหมือนกันวันนั้นพร้อมกับจักรยานยนต์นั่นแหละ
ซึ่งพนักงานปั๊มคนนี้บอกว่าปกติเขายืนทำงานอยู่ตรงป้ายปั๊มนี้นะ
วันเกิดเหตุโชคดีมากที่เขาไม่ได้ยืนตรงนี้

ส่วนเรื่องที่คนขับรถกระบะบอกว่าคนขับกระบะกับภรรยา
หลังเกิดเหตุถูกกลุ่มรถจักรยานยนต์เข้ามารุมทำร้ายจนสลบไปทั้งคู่
ยืนยันว่าขณะเกิดเหตุพนักงานปั๊มทุกคนเห็นว่า
คนขับกระบะกับภรรยาไม่ได้เจ็บอะไรมากแล้วก็ไม่ได้หมดสติด้วย
ก็เห็นว่าเดินขึ้นรถพยาบาลกันไปได้ตามปกติ
หนูอยู่นะอยู่นะออฟฟิศคนเดียวพนักงานอะ
หนูกำลังจะมารับกะตรงที่โต๊ะทำงานไงแต่ยังไม่ได้มา
กระบะมันเหินมาก่อนรูดมอไซค์ไปเลยค่ะ
แล้วเขาก็มาชนป้ายถ้าไม่ติดป้ายนะสงสัยเขาก็ชนหนูอะค่ะ

เหมือนกันค่ะเขาก็งวงเงียงงเงียเห็นเขางวงเงียงวงเงีย
ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะทั้งผัวทั้งเมียเขาปีนออกมาเอง
เขายื้อกันไปยื้อกันมาค่ะ
เห็นเขายื่นไปยื่นมาเหมือนว่าเขาเหมือนเขาเขาฝังฝังแฟนเขาอะค่ะ

ตัวผู้หญิงเขาขวางแฟนเขาแต่เขาไม่ได้สลบค่ะ
ก็ยังในนี้อยู่เขายังโทรศัพท์หาเท่าแก่เขาเลย
เขาไม่ได้ขอชีวิตหรอกเขาบอกว่าขอโทษขอโทษอะไรสักอย่าง
ได้ยินว่าขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้
ว่าเขาเขาหลับเขาหลับตอนหลังเขามายอมรับว่าเขาหลับ

ก็ถูกอยู่ค่ะเห็นเขายื้อกันไปยื้อกันมาหนูเห็นว่าเออเขาถูกทำร้ายอยู่
แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งว่าเราเดินไปดูทางมอไซค์ทางนู้น
เพราะเขาเจ็บเยอะเกลือนกาดถนนเลย

พนักงานปั๊มเขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้
เราก็เลยเอ้างั้นถามทางฝั่งกระบะอีกรอบกันแล้วกัน
พนักงานปั๊มเขาก็บอกว่าก็ไม่เห็นว่ามีการลุมทำร้ายถึงขั้นสลบกันแบบนี้นะ
ซึ่งทางคนขับรถกระบะกับภรรยา
ทั้งคู่ก็ยังยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเหมือนเดิมนะครับ
ว่าถูกรุมทำร้ายจนสลบจริงครับ
ผมก็ยืนยันเขาตั้งใจทำหนูแน่ตอนที่หนูกลับว่าขอร้องขอหนูก็ซึมซึม
ร้อยเปอร์เซ็นต์หนูยืนยันเขาตั้งใจทำหนูแน่ๆตอนที่หนูกราบไหว้ขอร้องขอหนูก็
สลึมสลือ จำ อะไรไม่ได้ เพราะว่ามันจะน็อก สลบหรือไม่สลบอันนี้ พอหนูว่ามันมันไม่รู้สึกแล้วอะมันสลึมสลือมันมึนงงแล้วอะอือฮึ ค่ะ อืม
ส่วนทางฝั่งของกลุ่มจักรยานยนต์เองเขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเหมือนกัน

เรื่องนี้ตำรวจท้องที่นะครับนัดทั้งสองฝ่ายให้มาพูดคุยเจรจากัน
เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นการชดใช้เยียวยาค่าเสียหายต่าง
มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ
แต่ว่าทางฝั่งคนขับกระบะกับภรรยาเขาบอกว่านอกจากจะไปคุยไปเจอแล้วเนี่ย
เขาก็จะเอาหลักฐานการบาดเจ็บที่ถูกทำร้ายไปแจ้งความเพิ่มด้วยว่าเขาถูกทำร้ายร่างกาย